ลิอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
อิทธิพลจากลมหนาวที่เข้ามาดูดกลืนความชื้นหายไป
ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็โล่งเช่นเดียวกัน
ก็ลดลงกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้เองถูกหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมใหญ่
แถวบริเวณประเทศพม่าฝั่งตะวันตกดูดเข้าสู่ศูนย์กลาง
จึงทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะลดลง
ส่วนนี้เป็นแนวฝนที่มีการก่อตัวเป็นแนวยาวเลยทีเดียว
ซึ่งหลังจากนี้แนวฝนนี้ก็จะค่อยเคลื่อนเข้ามายังบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
แต่จากลมหนาวที่มีการแผลลงมากำลังแรงในระยะนี้
ก็จะดันให้แนวฝนไปตกแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างแทน
ถ้าหากเราดูบริเวณทางตอนบนณขณะนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่ทำให้ตอนนี้อากาศนั้นเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
บริเวณความกดอากาศสูงมาดูดกลืนความชื้นหายไปหมด
และที่สำคัญกรมอุตุก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้

ก็จะมีการเคลื่อนที่แผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน

ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนั้นก็มาในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

ร่องฝนก็จะเลื่อนลงไปพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างแทน
นี่คือการคำนวณบริเวณความกดอากาศสูง

จะสังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณต่อเนื่องไปตั้งแต่วันนี้
เดี๋ยวไปดูวันศุกร์จะพบว่ามีกำลังแรงเลยทีเดียว
แผ่มาถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศเวียดนาม

หลังจากนั้นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์
ก็จะมีบทบาทต่อสถานการณ์
ความหนาวเย็นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ก่อนที่จะค่อยอ่อนกำลังลงในช่วงต้นสัปดาห์
ดังนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ใครที่จะไปเที่ยวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ